เป็นลูกซุปตาดาราดังกันนะคะ ก็ต้องออกรายการสัมภาษณ์ให้พี่ป้านาอาชื่นใจสักหน่อย น้องเวทมนต์ลูกสาวมามาใบเตยคนสวย ตอนแรกก็แอบกลัวจะงอแง แต่พอถึงหน้างานแม่ ใส่ถ่านมากี่ก้อนคะเนี่ย
ไม่หยุด สงสัยได้พี่เลี้ยงดี

ดูดีหนูปีใหม่ลูกแม่แอฟนี่นะ
ไม่ว่าจะประคองน้องขึ้นบันได
ถูกใจเวทมนต์ที่สุดเลยอะค่ะ